ต่อกันเลยค่ะไปดูปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่หลายฝ่ายนะคะ
ส่วนที่กำลังการบุกเข้าไปทลายแก๊งค้ามนุษย์ถัวลำโพง
ที่บังคับเด็กเล่ร่อนอายุระหว่าง สิบถึงสิบหก ปีไปขายตัว
หากไม่ยอมเนี่ยนะก็จะทำร้ายร่างกายค่ะ
ใช้ทั้งมีดจี้ใช้ทั้งไฟในจี้แล้วก็มีดกรีดแขนด้วย
ดูปฏิบัติการที่ตำรวจบุกเข้าไปทลายแก๊งนี้กันหน่อยค่ะ
นี่เป็นภาพเหตุการณ์ขณะตำรวจหลายหน่วยงานสนที่กำลังกันเข้าตรวจห้องพัก
ในโรงแรมย่านหัวลำโพงหกจุด
จับตัวผู้ต้องหาชายเจ็ดคนเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับข้อหาสมคบกระทำความผิดฐานค้ามนุษย์
การจับกลุ่มครั้งนี้สืบเนื่องจากเมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาค่ะ
ตำรวจเขาได้รับการร้องเรียนมาว่ามีขบวนการค้าประเวณีเด็กหญิงและเด็กชาย
โดยใช้กลอุบายลวงมาค้าบริการทางเพศ
ซึ่งจะเลือกเหยื่อที่มีปัญหาครอบครัวหนีออกมาจากบ้านเป็นเด็กเร่ร่อนค่ะ
ก่อนใช้กลอุบายให้เข้ามารวมกลุ่มกัน
หลังจากนั้นบังคับให้ค้าประเวณีกับลูกค้าทั้งหญิงและชายมีค่าบริการครั้งละ สามร้อยถึงห้าร้อย บาท
แบ่งให้เด็กเนี่ยแค่หนึ่งร้อยถึงสองร้อยบาท
หากเด็กไม่ทำตามจะถูกทำร้ายร่างกายจุดไฟลนหรือใช้มีดกรีดแขนเป็นบาดแผล
สำหรับเหยื่อที่พบเนี่ยนะคะเป็นเด็กเร่ร่อนอายุตั้งแต่ สิบถึงสิบหก ปี รวม สิบสี่ คน
แบ่งเป็นผู้ชายสิบสองคนหญิงสองคน
แม้แต่กลุ่มแฟนสาวของผู้ต้องหาก็ยังค้าประเวณีเองด้วย
นอกจากนี้ยังพบนะคะว่ามีการบังคับเด็กให้เสพยาเสพติด
รวมถึงกระทำชำราวก่อนจะส่งไปขายบริการกับลูกค้าคนอื่นด้วย
โดยตำรวจเขาสืบทราบว่าแก๊งค้ามนุษย์กลุ่มนี้
มีการใช้โรงแรมย่านสถานีรถไฟหัวลำโพงเป็นสถานที่ค้าประเวณี
แล้วก็มีลูกค้าหลายกลุ่มด้วยค่ะ
ส่วนมากจะเป็นสาวประเภทสอง
เบื้องต้นเนี่ยนะคะผู้ต้องหาทั้งหมดก็รับสารภาพว่าทำมาแล้วไม่ต่ำกว่าสี่เดือน
จากการตรวจสอบประวัติพบว่าผู้ต้องหาหลายราย
เคยถูกจับคดียาเสพติดและชิงทรัพย์มาก่อน
และอยู่ระหว่างการสอบปากคำเพิ่มเติมนะคะ
ส่วนผู้ต้องหาที่เหลือเนี่ยจะส่งตัวดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ